คุณแม่ ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาโควิด
แล้วก็มาเยี่ยมกันไม่ได้อยู่แล้ว น่าจะเป็นวาระสุดท้าย อืม ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลก็เลยโทรศัพท์ไปหาลูก
เพื่อให้ลูกเนี่ยได้คุยผ่านสปีกเกอร์โฟนกับคุณแม่

ไม่ต้องฝืนนะแม่ขอให้ไปดีนะแม่ เดี๋ยวทางบ้านเดี๋ยว เดี๋ยวลูกจะดู

ทุกอย่างเองไม่ต้องเป็นห่วงนะแม่ อยากจะขอโทษเขาไหมอยากจะคุยอะไรพูด
ได้เลยค่ะ เอ่อที่ลูกๆเคยล่วงเกินหรืออะไร

ด้วย ครับ ค่ะ
โอเค โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไร
เพิ่มเติมหรือว่าหัวใจมันเต้นช้าลงมากเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะโทรไปแจ้งอีกทีนึงนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ ได้ครับ ขอบคุณครับ บีบหัวใจเหลือเกินฮะ

เสียงตอบของคุณแม่คือเสียงตอบแผ่วเบามาก
แล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคือหัวใจเริ่มเต้นช้าลง

ถ้าเกิดว่าอาการเป็นอย่างไรจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งหนึ่ง

ผู้ที่ได้แชร์ไว้บอกว่าเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก
ของคืนวันที่สามสิงหาคมนะฮะ
โรงพยาบาลต่อสายโทรศัพท์ถึงลูกชายของคุณแม่
ให้ลูกชายได้คุยกับคุณแม่นะครับเหมือนกับ
เป็นช่วงเวลาสุดท้ายแล้วที่คุณแม่เนี่ยรักษาอาการโควิดอยู่

เผื่อมีอะไรจะบอกกันนะครับ
ผู้ที่โพสต์เนี่ยบอกว่าเมื่อคนไข้โควิดสิบเก้าเริ่มหัวใจเต้นช้าลง
มันไม่ง่ายเลย ที่ต้องโทรบอกญาติให้คุยกับคนไข้ผ่านโทรศัพท์เป็นครั้งสุดท้าย
โรคที่จากไปแล้ว เหงาที่สุด

นี่ฮะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ของผู้ที่ ติดโควิด
รักษาอาการโควิดและบ้านที่มีคนในครอบครัวติดโควิด
ค่ะคุณผู้ชมหลายท่านติดตามข่าวของเรามาโดยตลอด
ดูแล้วมันหดหูใจมันสะเทือนใจมันเครียดมากจริง
แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในช่วงเวลานี้นะคะ
เรานำเสนอเพื่อที่จะได้ให้ทุกคนที่ยังไม่ป่วย
มีกำลังใจในการสู้กันต่อคนที่ป่วยอยู่ก็มีกำลังใจในการรักษาต่อไปด้วย